แล้วความหวังของพวกเราทุกคนก็คือเรื่องของการที่จะมีวัคซีนมาช่วย
ให้เรานั้นปลอดภัยแล้วก็ป้องกันจากโควิด สิบ
ถึงแม้ว่าเขาจะมีการบอกแล้วว่าจะทยอยเข้ามากุมภาพันธ์ใช่ไหม
จะแบ่งเป็นล็อตคนที่ได้ฉีดก่อนก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็กลุ่มเสี่ยงสูงต่าง
แต่ในเทศบาลในชุมชนแต่ละพื้นที่เขาบอกว่าเขาก็อยากให้คนในชุมชนเขาได้ฉีดเหมือนกัน
เขาก็เตรียมจัดสรรงบประมาณในส่วนของเขาเองเนี่ยเตรียมจัดซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนในชุมชนฟรีเช่นเดียวกัน
ใช่เป็นส่วนท้องถิ่นใช่ไหมที่เขามีงบประมาณของเขาเองที่จะใช้บริหารจัดการ
ถูกต้องแล้วก็แบ่งเบางบประมาณของภาครัฐด้วยมาเริ่มดูที่เทศบาลแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีกันก่อนนะฮะเขาก็มีการจัดเตรียมงบประมาณเอาไว้ในการจะไปจัดซื้อวัคซีนแล้วก็มาฉีดให้กับคนในพื้นที่นะครับโดยนางจินดาถนอมรอดนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลนครแหลมฉบังเขาบอกว่าตอนนี้
เตรียมงบประมาณฉุกเฉินไว้ สี่สิบ ล้านบาทครับ
เพื่อจัดซื้อวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมือง

การลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาลด้วยอ้าวเนี่ยท้องถิ่นไหนเขาเรียกอะไรนะ
ทำได้ทำเร็วนะโอ้ได้คะแนนเพียบนะอันนี้พูดกันตรงตรงอ่า
เออคือการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทยเนี่ย
ก็จะเป็นแบ่งเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นใช่ไหมคะ
ส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคเนี่ยคือส่วนภูมิภาคเนี่ย

เขาจะมีงบก้อนหนึ่งของเขาเองที่เขาจัดเก็บแล้วก็เขาบริหารของเขาเอง
เพราะฉะนั้นอปทหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
บอกว่าจะใช้งบส่วนนี้แหละของตัวเองนี่แหละ
มาใช้ในการจัดซื้อวัคซีนจะได้ไม่ต้องไปรองงบส่วนกลางนะคะ
ขอนแก่นก็เช่นเดียวกันค่ะนายธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์นายกเทศมนตรี
นครขอนแก่นนะคะยืนยันว่าคณะผู้บริหารแล้วก็สมาชิกสภา
พร้อมกันสนับสนุนเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า
โดยสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปททั่วประเทศ
จัดซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ของท่านเอง
เพื่อลดภาระงบประมาณ จากส่วน กลาง แล้วก็มั่นใจด้วยนะคะ เทศบาลนครปัจจุบันเนี่ย
ทุกท้องถิ่นจะเห็นด้วยแล้วก็เอาด้วยกับแนวคิดนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องรอความชัดเจนจากนโยบายของส่วนกลาง
ก็คือของรัฐบาลก่อนนะคะว่าจะจัดสรรยังไงออกมาในรูปแบบไหนนะคะ
เพราะวัคซีนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะ
เทศบาลนครขอนแก่นค่ะถ้าเกิดว่าไปดูประชากรเนี่ย
เขามีอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน เตรียมงบประมาณไว้แล้ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เขายืนยันบอกว่าไอ้งบเหล่านี้เพียงพอที่จะเอาไปจัดซื้อวัคซีน
แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ครบตามรายชื่อในทะเบียนราชของเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวมเรื่องของวัคซีนนะคะ
ตอนนี้เรารอสองล้านโดสจากซีโนแวคของซีโนแวคของจีนใช่ไหมคะ
ก็จะให้ขึ้นทะเบียนก็คือวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเรื่องของมาตรการเยียวยาผลกระทบจากโควิด
ระลอกใหม่นี้นะคะวันนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีช่วงบ่าย
แล้วผลการประชุมก็จะออกมาคือมีความเป็นไปได้ค่ะว่า
จะแจกให้คนละ สี่พัน บาท สอง เดือน แต่วิธีการหลักการจะต้องรอว่า
คณะรัฐมนตรีเขาเคาะมาว่าอย่างไรบ้างนะคะ